แล้วก็ใช้ปืนกรอกปากยิงจนเสียชีวิตในสภาพเปลือยอยู่ในโรงแรม
เหตุเกิดกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมา สิบสอง ตุลาคม
จนเช้าเนี่ยนะพนักงานโรงแรมมาพบเป็นศพก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
สาเหตุคาดว่ามาจากเรื่องของการหึงหวงนั่นเอง
แต่ตำรวจทำงานเร็วมากนะคะคดีนี้ใช้เวลาไม่นานสามารถจับกลุ่มตัวได้
เพราะว่าผู้ก่อเหตุหลบหนีค่ะไปกบดานอยู่ที่อำเภอโนนสูงในจังหวัดนครราชสีมา
จับได้ก็เตรียมนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจสภ.สัตหีบจังหวัดชลบุรีก็ไปตรวจสอบหลังได้รับแจ้งว่าพบศพหญิงเนี่ยถูกอาวุธปืนยิงจนเสียชีวิตที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
อยู่ในซอยสุขุมวิทสิบเก้าหมู่สี่ ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะอยู่ภายในห้องเลขที่สี่
ข้างตัวเนี่ยมีหมอนด้วยมีร่องรอยเขม่าของกระสุนปืนติดอยู่ด้วย
พบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่ด้วยค่ะ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบเนี่ย
ล้อแม็กซ์สีดำหมายเลขทะเบียนยอหญิงนอเนนเจ็ดสี่ขออภัยสี่เจ็ดสี่เจ็ดกทมค่ะ
ขับเข้ามาพร้อมกับผู้ตายโดยมีคนขับเป็นชายนะคะ
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายดูสิตเพียคำเมืองหรือว่าเฟิร์ส
อายุสี่สิบปีเป็นดีเจตามสถานบันเทิงอยู่ในจังหวัดชนบุรี

จากนั้นเวลาประมาณห้านาฬิกาพบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยขับรถเก๋งคันนี้ออกไปเลยค่ะ
เช้าพนักงานโรงแรมเดินไปเรียกว่าหมดเวลาเข้าพักแล้ว
แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบรับก็เลยเปิดประตูเข้าไปดู
จนพบว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ด้านตำรวจก็มีการขอศาลจังหวัดพัทยาอนุมัติหมายจับนายดุสิต

ส่วนสาเหตุเนี่ยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเรื่องของชู้สาว
แล้วก็มาแอบคบหากับผู้ตายซึ่งทำงานร้านอาหาร
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตำรวจก็จับกลุ่มตัวนายดูสิตได้แล้ว
หลังหลบหนีไปกบดานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ในอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
พร้อมของกลางเป็นรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุปืนกึ่งออโตเมติกขนาด เก้า มิลลิเมตร
มีซองแมกกาซีนหนึ่งซองแล้วก็เครื่องกระสุนอีกเก้ามิลลิเมตรสองนัด
เสื้อผ้าที่ใช้ในการก่อเหตุด้วยหนึ่งชุด
ทีนี้ไปสอบถามนายดุสิตว่าทำเพราะอะไร
ก็เล่าให้ฟังว่าตัวเขาและผู้ตายมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันค่ะ
แต่ว่าต่อมานายดูสิตพยายามจะตีตัวออกห่าง
วันเกิดเหตุก็เลยนัดมาพูดคุยกัน
มาปรับความเข้าใจแต่ก็เกิดความไม่เข้าใจกัน
จนเป็นเหตุให้นายดูสิตเนี่ยบันดาลโทษะ
ใส่บริเวณใบหน้าของผู้ตายจนเสียชีวิต ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นแล้วก็มี
อาวุธปืนเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุจำเป็น
ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเตรียมนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อไปค่ะ